นักร้องสาวชื่อดังนะฮะผู้สาวขาเลาะ

เป็นนักร้องสาวที่มีงานเยอะ

แล้วก็ส่วนใหญ่คณะนักดนตรีของคุณลำไย
แล้วก็ตัวคุณลำไยเองจะเดินทางด้วยรถตู้ตลอด

ทั้งนักดนตรีทั้งแดนเซอร์เนี่ย
เดินทางไปเยอะแยะทั่วประเทศนะครับ

แต่วันนี้เนี่ยมันมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น
ทำให้ผู้ที่อยู่ในวงเนี่ยเสียชีวิตด้วย

ลำไยหายทองคำเองก็เดินทางไปด้วย

รถตู้คันหน้าที่มีหัวหน้าวงนั่งไปด้วยเนี่ยนะ
ชนกับรถบรรทุกของการไฟฟ้าที่เขาอยู่ข้างทาง

เดี๋ยวดูภาพเหตุการณ์ตอนที่ลำไยหายทองคำ
ไปเห็นลูกวงประสบอุบัติเหตุ
จนมีทั้งคนเจ็บคนตายนะฮะ
ก็เสื้อสีชมพูนะฮะ

ลูกทุ่งสาวชื่อดังลำไยหายทองคำนะครับ

ด้วยความโศกเศร้าเสียใจหลังจาก

รถตู้วงดนตรีของลำไยหายทองคำนะครับ
ประสบอุบัติเหตุพุ่งชนท้ายรถบรรทุกหกล้อ
ของการไฟฟ้าอำเภอตะโหมดจังหวัดพัทธลุง

ช่วงหาดใหญ่พัทธลุงฝั่งขาขึ้น
ในพื้นที่ตะบนโคกศักดิ์อำเภอบางแก้วจังหวัดพัทธลุงนะครับ

หรือว่าอายุสี่สิบสองปี
เป็นมือกีต้าเป็นหัวหน้าวงนะครับ

พอทราบข่าวก็เลยรีบมาดูนะครับ

เสียใจอย่างมากอย่างภาพที่ท่านเห็นนะครับ

ก็เป็นผู้ที่อยู่ในวงดนตรีเจ็ดคน

จากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่ารถตู้
วงดนตรีของลำไยหายทองคำ
มีนายพงพัฒน์ชัยภูศรีอายุยี่สิบปีเป็นคนขับ
แล้วก็มีนักดนตรีรวมทั้งหัวหน้าวงก็คือนายปรเมฆ
นั่งมาด้วยนะครับมากันเต็มคันรถเลย
จะไปแสดงที่งานกาชาติประจำปีของดีเมืองพัทธลุง

เนี่ยสิบเจ็ดมิถุนายนคืนนี้นะครับ
กลับกันมาจากการแสดงคอนเสิร์ตที่มาเลเซียนะฮะ
คือเขาถึงกันได้นะมาเลเซียกับทางภาคใต้เนี่ยเราก็ขับรถมาถึงได้นะครับ
มาถึงจุดเกิดเหตุรถตู้ขับตามรถบรรทุกของการไฟฟ้าอยู่
ระหว่างที่รถบรรทุกการไฟฟ้ากำลังชะลอเข้าข้างทาง
เพราะว่าเขาจะต้องจอดทำงานซ่อมแซมระบบไฟฟ้า
จู่รถตู้ที่ขับตามหลังมาเนี่ยพุ่งเข้าชนเลยฮะ
ชนท้ายรถบรรทุกหกล้อของการไฟฟ้าอย่างจังเลย
แล้วก็เข้าไปทางส่วนด้านหน้าซ้ายด้วย
ใช่ค่ะคนที่นั่งข้างคนขับก็เลยโดนไปเต็มเลยค่ะ
ก็เสียชีวิตไปนะครับ ใช่ค่ะ ทีนี้เนี่ยในโลกออนไลน์ก็ได้มีการแชร์คลิปนะคะ
เป็นคลิปสุดท้ายของคณะนักดนตรีเนี่ยค่ะก่อนที่จะเกิด อุบัติเหตุโอ้หน้า
ผู้ที่เสียชีวิตก็คือคนนี้นะคะคุณโน๊ตนะคะ
ใส่เสื้อสีแดงนั่งด้านหน้าอายุ สี่สิบสอง ปี เป็นมือกีตาร์เป็นหัวหน้าวง ครับ
ก็เล่าให้ฟังบอกตอนนี้อยู่มาเลเซียกำลังเดินทางกลับประเทศไทย
ก็มีการพูดคุยกันถึงบ้านกอรารัฐเคด้าแล้วก็พูดคุยเรื่องราวเกี่ยวกับมาเลเซียด้วย
เดี๋ยวลองไปฟังเสียงกันหน่อยแบบเต็มนะคะคลิปนี้
เพราะเป็นคลิปสุดท้ายก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุ

สวัสดีค่ะ นะฮะรัฐเคด้า
นะคะโสดจีบได้ค่ะ โสดเหมือนกัน ศูนย์เก้าเก้าหกสามเก้าแปดเก้าหกเจ็ด
เอาชื่อเฟซพักพรเจดีนะคะ add add ไปเยอะๆนะคะ แล้วทำไมคนข้างๆนั่งนิ่งเลยเนี่ย ไม่ไม่ present อะ ไม่โสดไง เปิดแอร์หลัง
เลยฮะ ไปได้หลัง อะไรครับ มีแฟนแล้ว กำลังเปิดบึ้งได้ไฟไฟมันแต่มันเป็นหลบติดบอลเลย สวัสดีฮะ
ขึ้นดินะเพิ่นเปิดได้ไปครับปึ๊บแต่ละคน ตอนแรกก็ส่งสิกินเบียร์ที่เพิ่นเอามาให้เด้ ว่า ทักทาย

พี่ พี่บีเด็กพี่
เมธากำลังออกจากวัดเพด้านะ

ต้องมาอธิบายคือคือจะต้องอธิบายให้ฟัง
เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ต้องฟัง
ก็ขณะเดินทางกลับเข้าประเทศไทยเพื่อมาคอนเสิร์ต
ส่วนงานคอนเสิร์ตก็ต้องยกเลิกไปแน่นอนเพราะว่าเกิดอุบัติเหตุ
ก็คงตีรถจากทางมาเลเซียขึ้นมาที่พัทธลุงอะนะ
อันนี้คุณโน๊ตไม่ได้ขับนะฮะนั่งมาเบาะหน้าคู่คนขับ
ซึ่งโดยปกติแล้วเวลาไปไหนมาไหนเดินสายด้วยรถตู้เนี่ย
ผู้เสียชีวิตก็คือปรเมฆหรือว่าโน้ตที่เป็นหัวหน้าวงด้วย
เป็นมือกีต้าด้วยเนี่ยก็จะนั่งเบาะหน้าคู่คนขับนี่แหละ
แล้ววันนี้ก็เกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตนะฮะ
งานกาชาติที่พัทธลุงวันนี้ก็คงต้องยกเลิกในส่วนของลำไยหายทองคำนะ
ใช่ค่ะก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ